สัปดาห์นี้พบกับนักร้องหนุ่มคัตโตะวงลิปตา

ยังมีคำเด็ดวลีแบบว่า

บทเรียนที่ดีบางครั้งเราก็ได้จากคนที่เลว

สมแล้วที่ผมติดตามละครมาตั้งแต่เด็ก